เอาส่วนที่นครศรีธรรมราชเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นคืนแรกค่ะ
เพราะว่าพื้นที่นครศรีธรรมราชมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ

ไม่แน่ใจว่าอาจจะไม่ทราบหรือเปล่านะคะมันเป็นเรื่องใหม่
ออกจากบ้านมาเที่ยวก็ต้องถูกลงโทษล่ะค่ะแต่เป็นลงโทษสถานเบาดูคลิปค่ะ
ทีหลังมึงอย่ามาแล้วนะ เออ จ่ายยานะ กับจ่ายานะ ไม่เสียเลยครับเนาะ เออ มึงรถอะไรดีเออ เอา เดี๋ยวได้รู้ว่าต้องขอตามมึงเองต้องขอตาม ตามเลย เออเออรู้จัก เย็นครับ ไม่เดียวแล้วครับ ผมไม่เดียวแล้วครับ ลงไปรถลงไป เออ
เอาตามตามตามกันพอตาม
ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
คือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเขาตั้งจุดตรวจจุดสกัดอยู่ที่ถนนหน้าโรงเรียน
วัดสามัคคยาราที่ตำบลหินตกแล้วก็ไปเจอสองหนุ่มเนี่ยผ่านมาค่ะ
ก็ต้องทำโทษกันนะคะเอาน้ำผสมน้ำแข็งใส่ขัน
ราดหัวตัวเองไปคนละห้าขันค่ะแล้วก็นำตัวไปกล่าวตักเตือน
และปล่อยตัวกลับบ้านเนื่องจากขี่รถจักรยานยนต์
ฝ่าฝืนมาตรการเคอร์ฟิลล์ของจังหวัดคือเมื่อวานนี้เป็นคืนแรกนะคะ
ในการประกาศใช้เคอร์ฟิลล์ตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสี่
เพื่อบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดในการป้องกันควบคุมและเร่งคลี่คลาย
สถานการณ์โควิดสิบเก้า พื้นที่นครศรีธรรมราชค่ะ
ข้นถึงขั้นต้องมีเคอร์ฟิลล์เพราะว่าเฉพาะวันนี้นะ
ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบสี่ รายอะค่ะ นอกจากนี้สามารถจับกุมผู้ฝ่าฝืน
เคอร์ฟิลล์ได้ทั้งหมดแปดรายนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ